เอาล่ะปิดท้ายข่าวเช้านี้ด้วยความแปลกของเห็ด
เห็ดคราวนี้เป็นลักษณะคล้ายหนวดปลาหมึก

แต่คราวนี้แปลกจริงพาคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่าฮะนี่
คุณพี่เจ้าของกระถางนี่คือกระถางต้นกุหลาบนะคุณ
อยู่บ้านเล็กที่สองซอยนครสวรรค์สามสิบ

โดยเป็นกระถางของคุณพี่สวนีลาโยธี
ปรากฏว่ามีเห็ดลักษณะคล้ายหนวดปลาหมึกขึ้นอยู่เต็มกระถางเลย
มีกลิ่นเหม็นคล้ายปลาหมึกเน่าด้วยคุณ

ซื้อต้นกุหลาบและปุ๋ยมาจากงานบุญเบิกฟ้าและกาชาติจังหวัดมหาสารคาม
ก็นำมาปลูกใส่กระถางตามปกติแล้วจ้ะ

เมื่อวานนี้ได้มีกลิ่นเหม็นออกมาก็ดมนะ
หาอยู่ตรงไหนกลิ่นตรงไหนนะมา

หลาบแทนที่จะหอมทำไมมีกลิ่นเหม็น
แล้วก็เลยไปดมเห็นเห็ดอยู่คนต้นกุหลาบ
เห็ดนี่เองเป็นสาเหตุของกลิ่นเหม็น

เป็นเห็ดที่หายากอันดับสองของโลก

จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องแปลก
แล้วก็ทางครอบครัวก็เชื่อว่าเป็นเรื่องสิริมงคลกับครอบครัวด้วย ค่ะ

ส่วนใหญ่จะพบในแถบยุโรปอเมริกาเหนือและเอเชีย

เพราะว่าเป็นหนึ่งในล้านที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทย
โดยเห็ดจะมีกลิ่นเหม็นไม่มีพิษทานได้

คนที่เดินหลงป่าจะกินเพื่อประทังชีวิตเท่านั้นแต่คุณพี่คงอยากจะแบบเหมือนถ้ามันเป็นเห็ดหายากในโลกจริงแล้วมาเกิดกระถางในเมืองไทยแบบนี้ คงอยากจะทำการขยายพันธุ์เขาอะ อืม อ่าแล้วก็เอาไปศึกษาด้วยก็ดีนะ มาได้ยังไงมายัง ไงแค่ นั้นแหละ อ่า ค่ะ เอา เอา งี้ให้นักวิชาการนะ เขาลองเข้าไปตรวจสอบดู